บริเวณแยกสาครเกษมในเขตจังหวัดสมุทรสาครนะครับเป็นไปตามนัดหมายครับ สิบเจ็ดนาฬิกาครับมวลชนทั้งหมดตอนนี้มารวมกันอยู่บริเวณเกาะกลางถนนใต้ทางยกระดับที่จะข้ามไปยังจังหวัดสมุทรสาครนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศสดๆครับตอนนี้มีมวลชนทยอยเดินทางกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งบริเวณนี้
อยู่ในเขตจังหวัดสมุทรสาคร ไม่ได้อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครไม่ได้ถูกประกาศพระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับซึ่งมวลชนนะครับได้มารวมกันตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วคาดว่าจะ มาร่วมชุมนุมกันอยู่บริเวณนี้ประมาณสองชั่วโมงครับท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรกระทุ่มแบนและตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครนะครับที่มาคอย

มีชื่อเรียกว่า สี่แยกสาครเกษมนะครับซึ่งตอนนี้ครับนี่ครับทางผู้กำกับ สถานีตำรวจภูธรจัง ขออภัยครับ ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรกระทุ่มแบนนะครับได้ลงพื้นที่มาดูความเรียบร้อยที่บริเวณสี่แยกนี้นะครับ ซึ่งตั้งแต่มวลชนมารวมกันบริเวณนี้ครับก็ ยังไม่มีเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าไม่ปกติเกิดขึ้นนะครับทุกคนก็ มารวมกัน
ประกาศเจตนารมณ์เหมือนอย่างเคยนะครับคือ ยื่นข้อเสนอไปยังรัฐบาลครับตามที่กลุ่มคณะราษฎรเนี่ย หกสามได้ ประกาศเจตนารมณ์ไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศสดๆครับตอนนี้ครับมวลชนก็ เรียกได้ว่าปรบมือและก็ส่งเสียงชัยโยดีใจกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ท่ามกลางที่มีตัวแทนของแกน
นำนะครับสลับสับเปลี่ยนขึ้นไปพูดบน รถที่ติดตั้งเครื่องขยายเสียงนะครับ
ซึ่งมวลชนที่มารวมอยู่ตรงนี้นะครับไม่ว่าใครก็สามารถขึ้นไปพูดสิ่งที่ตัวเองรู้สึกอึดอัดนะครับ
กันได้ไม่ไม่มีใครเนี่ยเป็นแกนนำนะครับทุกคนสามารถสลับกันขึ้นไปพูดบนรถที่ติดตั้งเครื่องขยายเสียงได้ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นหนึ่งในประชาชนครับที่ขอพูดสิ่งที่พวกเขาเนี่ยเก็บอั้นมาไว้เป็นเวลานานครับ
เรียกได้ว่าสร้างเสียงฮือฮาให้กับมวลชนที่มารวมกันปักหลักกันอยู่บริเวณเกาะกลางถนนใต้กับทางยกระดับที่ จะมุ่งหน้าไปยังสมุทรสาครนะครับ
ครับแล้วตอนนี้นะครับมีเรียกได้ว่า
อาจจะเป็นประชาชนครับที่เข้ามา พูดคุยกับแกนนำนะครับทำให้แกนนำเนี่ย ต้องเข้าไปพูดและ ชี้แจงให้เข้าใจนะครับ
เพื่อที่จะไม่ให้เกิดเหตุกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นครับ เรียกได้ว่าคนที่มารวมกันอยู่บริเวณนี้ครับเป็นผู้ที่มีความคิดเห็นไปในทางเดียวกันนะฮะ ลงลงเนาะทันมาเลย
ครับและบริเวณนี้นะครับยังจะคงมีการปักหลักชุมนุมกันไปอีกประมาณสองชั่วโมงครับตามที่แกนนำเนี่ยได้ประกาศผ่านทางเพจไว้นะครับซึ่งนี่ครับเป็นหนึ่งในสิบจุดนะครับที่แกนนำเนี่ยประกาศว่าจะเป็นการกระจายการชุมนุมกันและนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดครับ
ครินกมุตโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากแยกสาครเกษมครับ